เหตุการณ์นี้ค่ะคุณผู้ชมคิดว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นคะ
เมื่อสามีแอบพาภรรยาน้อยขึ้นรถนะคะแล้วภรรยาหลวงมาเห็น
เดี๋ยวไปดูคลิปนี้ค่ะมีคนที่เขาแอบถ่ายเอาไว้ค่ะ
คือภรรยาหลวงปีนขึ้นฝากระโปรงรถท้าให้ภรรยาน้อยลงมา
ชาวบ้านเขาแอบถ่ายเอาไว้นะคะซึ่งสามีภรรยาคู่นี้ก็อายุประมาณนึงแล้วนะคะ
ไม่ใช่เด็กไม่ใช่วัยรุ่นทะเลาะกัน
เสียงดังมากอยู่ข้างรถสีดำที่จอดอยู่ริมถนนในซอย
แล้วภรรยาหลวงก็พยายามทุบกระจกด้านข้างรถตะโกนด่าผู้หญิงที่นั่งในรถ
ตะโกนด่าว่าเป็นเมียน้อย แย่งผัวชาวบ้านท้าให้ลงมาจากรถเพื่อมาเคลียร์กัน
แต่คนที่อยู่ในรถเขาเฉยนะคะเขานิ่งนะคะพอยิ่งนิ่งยิ่งเฉยยิ่งไม่ตอบโต้
ภรรยาหลวงยิ่งโมโหเลยปีนขึ้นฝากระโปรงหน้ารถทุบกระจกรถด้วยความเดือดค่ะ
สามีต้องมาห้าม ลากลงมาจากฝากระโปรงรถนะคะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทางภรรยาน้อยไม่ยอมลงมาค่ะนั่งอยู่ในรถนั่งนิ่งเลย
แต่ภรรยาน้อยเขาเอาโทรศัพท์มือถือถ่ายคลิปเอาไว้ ถ่ายคลิปเอาไว้เป็นหลักฐานทุกอย่าง
ทีนี้คนโพสต์เขาบอกแบบนี้นะคะเหตุการณ์เกิดขึ้นซอยศรีวิชัยอำเภอเมืองจังหวัดสุราษฎร์ธานี
เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาและมีข้อความสั้นว่าเมียน้อย
คนที่เห็นคลิปนี้ก็เข้ามาวิพักษ์วิจารณ์กันเยอะค่ะ
ถ้าดูตามคลิปนะคะไม่รู้ที่มาที่ไปมันเป็นยังไง
ถ้าดูตามคลิปนี้ ต้นเหตุมันน่าจะมาจากฝ่ายชายหรือเปล่า

แล้วภรรยาหลวงมีทะเบียนสมรสไหม
ถ้ามีทะเบียนสมรสก็ควรจะใช้ให้เป็นประโยชน์

ไม่ควรจะลงไม้ลงมือใช้ความรุนแรงแบบนี้นะคะ
ทีมข่าวติดต่อไปที่เจ้าของโพสต์ค่ะ

บอกว่าตอนเกิดเหตุสิบโมงเช้าเธอหลับอยู่
สะดุ้งตื่นเพราะเสียงทะเลาะกันมันดังมาก

ลุกขึ้นมาดูแล้วก็ใช้โทรศัพท์มือถือ

ด้วยความที่ว่าไม่รู้ว่าเรื่องราวมันจะบานปลายอะไรหรือเปล่า

ลองฟังเสียงเจ้าของคลิปนะคะ
ได้ยินเสียงผู้หญิงกรี๊ดดังมาก
ก็คิดว่าน่าจะเป็นสัตว์เลี้ยงโดนรถชนตายอะไรอย่างเงี้ย
ก็ยังไม่ลุกขึ้นมาดูก็ยังนอนต่อ

กรี๊ดกรี๊ดจนต้องตื่นออกมาดูอะค่ะ
แล้วก็เห็นตามคลิปเลย
ผู้หญิงน่าจะจับได้ว่าผู้ชายทุบเมียน้อย
หนูก็ไม่รู้อะนะก็ก็เห็นตามภาพ
ก็เห็นตามภาพเรื่องราวมันก็จบแค่ในคลิปนั้นแหละค่ะ
อันนี้ข้อมูลจากเจ้าของคลิปนะ